แก๊งครอบครัวคือแม่แล้วก็ลูกสาวสองคน

ไปยืมสิ่งของตามวัดวาอารามหม้อหายจานชามเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไปทำไมบอกว่าเดี๋ยวจะไปตั้งโรงทาน
หลวงพ่อขออนุญาตยืมหน่อยนะของของวัดเอาไปยืม

แต่ปรากฏว่าของเหล่านั้นถูกเอาไปขายตลาดมือสอง

ยืมแล้วไม่คืนฮะเจ้าหน้าที่ก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้แหละครับ
ไม่มี ของบ้านคลองพงทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับของวัดฮ่องกงไม่มีแล้วครับ
น่าจะขายหมดแล้ว ไม่เหลือเลยครับตอนนี้

นี่แหละฮะหลวงพ่อหรือว่าพระที่วัดต่างคงบอกแม่โยม

โยมบอกจะยืมนะแล้วโยมทำไมไม่คืนนะฮะ
โดยพระลูกวัดโพธิยารามและก็ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ

ก็มีตั้งแต่หม้อหายจานชามช้อนซ่อมกระทะพัดลม
โต๊ะเก้าอี้และของอื่นอีกมากมายนะครับ
หลังจากตำรวจตามจับกลุ่มแก๊งครอบครัวสามแม่ลูกนี้ได้
ประกอบด้วยนางสาววาสนาอายุห้าสิบสองปี
นางสาวอดุญญายุสามสิบสามปีลูกสาว
แล้วก็นางสาวมาริกาอายุสามสิบปีลูกสาวอีกคนนึง
โดยจับกลุ่มได้ที่บ้านเช่าในซอยยั่งยืนจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
พฤติการของแก๊งครอบครัวนี้ก็คือ
พวกเธอทั้งสามคนนะจะขับรถกระบะตระเวนไปตามวัดต่าง
เพื่อไปบอกกล่าวหลวงพ่อหลวงพี่
ขอยืมข้าวของจากทางวัดโดยอ้างว่าเดี๋ยวจะยืมไป
เพื่อจะเอาไปทำบุญตั้งโรงทานช่วยเหลือคนยากไร้ยากจน
หลวงพ่อหลวงพี่ก็บอกก็ดีสินะเอาไปเอาไปนะจะได้ไปช่วยคนอื่นเขา
แต่ทีนี้ครับสามแม่ลูกได้ของจากวัดไปแล้ว
ไม่รู้เอาไปใช้อะไรนะแต่คงไม่เอาไปตั้งโรงทาน
ไปช่วยเหลือคนอื่นหรอกสุดท้ายไม่นำกลับมาคืนวัด
แต่จะไปทำอะไรรู้ไหมคุณเอาข้าวของที่ยืมไป
ซึ่งจริงทางวัดเขาจะใช้เมจิกปากกาเลยนะนะ
เขียนไว้ว่าเป็นของวัดนู่นวัดนี้ตามชื่อวัดต่างนะฮะ
ปรากฏว่าสามแม่ลูกก็จะลบชื่อวัดที่เขียนออก
แล้วก็นำหม้อหายจานชามอุปกรณ์เหล่านี้ไปวางขายตามตลาดนัดมือสอง
พระจากหลายวัดท่านได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เพื่อเตือนญาติโยมแล้วก็บอกญาติโยมช่วยกันตามหามิจฉาชีพแก๊งครอบครัวนี้ให้หน่อย
กระทั่งมีผู้แจ้งเบาะแสและตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวมาได้ในที่สุดนะครับ
ตำรวจสอบสวนนางสาววาสนาผู้เป็นแม่
ผู้เป็นแม่ก็ยอมรับสาภาพนะฮะว่าได้ไปหลอกยืมของจากทางวัด

โดยก่อนหน้านั้นเธอและลูกสาวอีกสองคนมีอาชีพขายดอกไม้และขายเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัด
ค้าขายอะไรไม่ได้เลย
คนก็ไม่กล้าซื้อเสื้อผ้ามือสองที่ขาย
ทีนี้คิดว่าจะเอายังไงดี

ยังต้องเลี้ยงหลานอีกตั้งหกคนนะคุณ

ทีนี้หาเงินไม่พอเลี้ยงทั้งบ้านเก้าชีวิต
ก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมา สองหมื่น บาทเพื่อประทังชีวิต

ให้แก่ อะไรนะเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยวันละสี่ร้อยบาทคุณ
วันไหนไม่มีจ่ายก็ถูกเจ้าหนี้ส่งคนมาข่มขู่สารพัดเลย

หลอกไปเอาของจากวัดแล้วก็เอาไปขาย
โดยหลอกวัดทั้งหมดมาแล้วห้าวัดด้วยกันนะฮะ

ก็ให้คนแถวบ้านพามาหาที่โรงพักนะคุณนะ
พอรู้ว่าทั้งแม่กับยายมาเข้าห้องขังนะฮะ

เด็กร้องไห้เสียงดังระงมเลย

ก็เอาตามภาษาเด็กมากราบพระก่อน
ขอร้องยาวผิดแม่หนูเลยยาวผิดยายหนูเลย
ใช่ฮะก้มกราบพระวัดโพธิยารามนะครับ
แต่ตำรวจก็บอกว่าคดีนี้เป็นคดีรักทรัพย
เป็นคดีอาญายอมความไม่ได้ก็ต้องส่งให้สารพิจารณา
ก็แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์แล้วก็ส่งเข้าห้องขัง

ส่วนเด็กทั้งหกคนนี้นะฮะก็ต้องให้
ผู้ต้องหาเองโทรบอกญาติให้ญาติรับไปดูแล
เป็นการชั่วคราวกันก่อนเรื่องของคดีก็ต้องว่ากันไปนะฮะ
ทีนี้ครับช่วงเช้าผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไป
ที่บ้านของผู้ต้องหานะครับ
ซึ่งจริงต้องมีเก้าชีวิตพักอาศัยอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เป็นบ้านเช่าตั้งอยู่ภายในซอยยั่งยืน
ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
ก็พบว่าประตูบ้านใช้โซ่ล็อกไว้แล้วไม่มีใครอยู่นะครับ
หลานเนี่ยคงมีญาติรับไปดูแลแล้วล่ะนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านของบ้านนี้
ได้มาขอความอนุเคราะห์ใช้พื้นที่ของหน่วยงานราชการ
ใต้ทางด่วนเพื่อปลูกบ้านอาศัยมานานแล้ว
ก็ยึดอาชีพขายของมือสอง
แล้วก็หลายครั้งที่เห็นว่าครอบครัวนี้ไปเอากระทะ
ไปเอาหม้อใบใหญ่มาที่บ้านเห็นบ่อยเลย

ชาวบ้านยังบอกว่าที่ผ่านมาก็เห็นว่าสามแม่ลูกอยู่อย่างสุขสบายดี
ก็ไม่ได้ลำบากตามที่เป็นข่าวออกมา
เพราะที่ผ่านมาเห็นว่ามีเงินนำไปต่อเติมบ้านเป็นแสนนะคุณ
แล้วก็ไปซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่อีกด้วยนะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่านำเงินมาจากไหน
กระทั่งชาวบ้านทราบข่าวว่าทั้งสามแม่ลูกถูกจับกลุ่มนะฮะ
วัดสอบสวนสพเมืองสมุทรประการเจ้าของคดีนะฮะก็ให้ข้อมูลบอกว่า
เบื้องต้นมีผู้เสียหายผู้เสียหายเป็นใครล่ะคุณ
ก็พระนะพระตามวัดต่างที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรประการ
เข้าให้ปากคำกับตำรวจและสองวัด
แต่ก็ไม่ได้ประสงค์ที่จะเอาความเนื่องจากสงสารเด็ก
ขณะเดียวกันนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคนเพิ่มเติม
ผู้ต้องหาทั้งสามคนยังถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสามีของผู้ต้องหาคนหนึ่ง
ก็พาหลานทั้งหกคนเดินทางมาเยี่ยมที่สพเมืองสมุทรปราการด้วย

ทีนี้ก็ต้องดูพระอีกประมาณ สามสี่ วัดเนี่ย
ท่านจะมาแจ้งความจะมาเรียกร้องค่าเสียหายหรือเปล่า

ก็ต้องดูเรื่องของคดีกันต่อไปนะครับ